พักเรื่องดราม่าความสวยความงามไว้แป๊บนึงนะคะ
มาให้กำลังใจเยอะกับอาต้อยเศรษฐาศิรฉายานะคะ
ที่ตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งปอด
ซึ่งล่าสุดค่ะมีโอกาสเจอลูกสาวคุณอีฟพุทธิดา
ซึ่งคุณอีฟเองก็ออกมาอัปเดตอาการของอาต้อยนะคะว่า
โดยรวมเนี่ยอาการค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ
ก็เนื้อดูเล็กลงสดใสมากขึ้น
ยังใช้ชีวิตแบบปกติดี
แต่ว่าจะต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินเป็นพิเศษ
ซึ่งคุณแม่เปี๊ยกก็ต้องคอยเป็นพยาบาลส่วนตัวให้ตลอด
แถมยังมียาดีอย่างหลานตัวน้อยน้องมีบุญ
ที่คอยให้กำลังใจอีกด้วยค่ะ
คุณหมอก็บอกว่า ตัวก้อนเนื้อก็เล็กลง
ก็ดูไปในทิศทางที่ดีแล้วก็คุณพ่อก็ดูสดใสดี
ก็จะมีหนักบ้างหลังจากวันที่ให้คีโม
เราให้ความสำคัญในเรื่องของกินในเรื่องอากาศ
ในเรื่องคุณภาพชีวิตมากขึ้น
คุณแม่ก็เป็นนางพยาบาลขาดไม่ได้ใส่ชุดขาวแค่นั้นเองอยู่บ้าน
จัดยา ถูกค่ะ อันนี้ยาเม็ดใหญ่มาก หลานด้วยไหมคะ
ถึงจะกลืนไม่ลงเดี๋ยวก็หอมกันทั้งวันนะคะ
เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ที่สุดแล้วในบ้านนะคะ
หลานตัวน้อยก็น่ารักด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ส่วนคุณแบงค์พัชราสามีคุณนิน่านะคะที่เป็นมะเร็งตับ
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแต่ยังคงต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยแพทย์บอกผลการรักษาที่ผ่านมาเป็นที่น่าพอใจ
ซึ่งทั้งคู่ก็พยายามไม่ได้กังวลอะไร
แล้วก็คอยดูแลกันและกันตลอดค่ะ
ทีมแพทย์ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวที่เป็นก้อนมะเร็งก้อนใหญ่เนี่ย
น่าจะ ตายแล้วน่าจะฝ่อ ลงหมดไปแล้ว ใกล้ใกล้ที่จะหายไปละ หมดไปแล้ว อืม ซึ่งคุณหมอเขาก็ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจอะค่ะ เออนะคุณผู้ชมเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะถ้ารู้เร็ว
รักษาเร็วก็มีโอกาสที่จะหายและที่สำคัญตอนนี้